พาไปดูเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
มันมีภาพวงจรปิดจับภาพนาทีผู้ชายวัยสามสิบเอ็ดปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาดีสุดท้ายอยู่อยู่
มีการฉลับขึ้นบนฟุตบาทแล้วก็พุ่งชนฟุตบาท
จนกระทั่งตายสลดดูนาทีเกิดเหตุค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมวงจรปิดแล้วดูดีนะว่า
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้มีรถคันไหนมาเฉียวชน

ไม่ได้มีรถมาตัดหน้า ไม่ได้มีคู่กรณีแต่อย่างใด อืม

จนกระทั่งตัวเขาเนี่ยถลายไปชนกับพื้น
แล้วศีรษะของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชนกระแทกกับฟุตบาทตายสลดค่ะ
ที่ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะขึ้น
นายจอมพัฒน์ค่ะจอมวัดวัยสามสิบเอ็ดปี
ทีนี้เขาก็เหมือนขี่รถมาบนถนนช่วงนี้แหละ
ในพื้นที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก่อนที่จะเซแล้วก็ฉลับขึ้นบนไหลทางแบบนี้นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุพอเสียชีวิตคาที่แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานญาติเข้ามาดูศพค่ะ
ทันทีที่ญาติมาถึงจุดเกิดเหตุ
ญาติรับไม่ได้ร้องไห้คล่ำควร

ทั้งผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะกลับไปทำธุระนอกบ้านมา
ไม่ได้มีรังสังหรณ์ไม่ได้มีอะไรบอกกล่าวล่วงหน้าเลย
จนกระทั่งมาแบบขับรถเกิดอุบัติเหตุ

ดูบรรยากาศช่วงที่ญาติมาดูศพหน่อยค่ะ
ลุงมาให้เขาจอดให้เขาจอด จอดหน้าได้ครับ อืม
ยากที่จะทำใจแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ดูจากภาพมันก็แปลกอยู่ก็เสียหลักแล้วก็เอ็นเข้าไปเลยเนอะ นั่นน่ะสิ
อาจจะวูบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ